เขามีวิสัยทัศน์นโยบายยังไงในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
เอาหมายเลขสามก่อนนายสกลทีพัทยกุลนะครับ
ลงพื้นที่หาเสียงชุมชนมัศยิตฮาบรูน

ยอมรับว่าน้ำท่วมกรุงโอ้โหเป็นปัญหาเนิ่นนานมานะฮะ
เกิดจากการที่ท่อไม่ได้รับการขุดลอกอย่างมีประสิทธิภาพ
ที่ผ่านมามีการจ้างบริษัทเอกชนไปขุดลอกท่อ
แต่ทำแล้วไม่คุ้มค่าแล้วก็ทิ้งงานด้วยนะครับ
ซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนที่ใช้นักโทษจากกรมราชธรรม

ไม่มีอำนาจทำได้ในเรื่องนี้อย่างเต็มที่
แต่ได้รับความไว้วางใจจากชาวกรทม.
ผลักดันให้ผมเป็นผู้ว่ากอทม.
ผมก็จะผลักดันแนวคิดในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
และทำทันทีอย่างแน่นอนนะฮะ
ส่วนดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับผู้สมัครผู้ว่ากทม.
นำเสนอเลยฝนตกนักใช่ไหมน้ำท่วมนักใช่ไหม

การทำแก้มลิงใต้ดินขนาดใหญ่นะคุณนะ
เก็บรับน้ำเหลือรอการระบายไว้
ได้ถึง หนึ่งแสนถึงสองแสนลูกบาศก์เมตรเลยถ้าทำแบบนี้

เก็บน้ำรอระบายได้ หนึ่งพัน ถึงหลายพันลูกบาทเมตรครับ
ที่ผ่านมาเพราะว่าเราคิดแบบเดิมทำแบบเก่า

แหมถนนหลักวิภาวดีผนโยธิน
เปลี่ยนสภาพเป็นคลองสมบูรณ์แบบ
เพราะสภาพเขตจตุจักรเป็นพื้นที่ต่ำ
แม้จะลอกคลองลอกท่อก็ไม่รอด
ขอโอกาสเข้ามาทำเรื่องที่ผมถนัด
รับใช้คนกรุงเทพนะฮะ

ใกล้แล้วนะโค้งสุดท้ายวันอาทิตย์นี้นะคะ

ก็มาเกาะติดผ่านทางไทยรัฐทีวีได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ใช่ฮะ